มาดูชีวิตใครใครก็รักนะคะคุณผู้ชมกระรอกค่ะ
มันไปโดนไฟฟ้าช็อตแล้วมันตกลงมา
ตอนแรกพลเมืองดีเห็นตายแล้วตายแน่

มันตายเพราะไฟช็อตหรือมันตายเพราะมันล่วงลงมาวะ

แข็งเก่งเนี่ย เสียชีวิตแล้ว ฮะ เสียแล้ว เหรอ ครับแล้ว โอ้ยยังนะ
ต่อไปนะ เฮ้ยสงสารมันช่วยมันหน่อย ทุกคนคิดว่ามันตายแล้ว

หรือตายเพราะถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตนี่แหละ

สุดท้ายมันเหมือนจะฟื้น
ใช้อีกวิธีหนึ่งเป่าปากมันนี่เป่าปากมันแบบนี้ค่ะ
ตามันกระพริบกระพริบแล้วมันกระดิกหางกระดิกตัวได้ ครับ
กระรอกตัวนี้รอดค่ะมันรอดเห็นไหมคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละสุดยอดเนาะพี่ต้นเนาะ
คราวนี้ผู้สื่อข่าวเห็นเรื่องดีแบบนี้ก็อยากนำเสนอนะ
อยากนำเหนือต่อก็เลยไปสอบถาม
คุณข้าวฟ่างสังเนี่ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงเช้าของวันที่ห้ามิถุนายนเสาร์ห้า
เธอและก็เพื่อนนั่งเล่นบริเวณหน้าบ้านในชุมชนวัดดาวเสด็จ
ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ซึ่งเป็นบ้านของเพื่อนผู้ชายที่ชื่อว่าสิทธิชัย
แล้วจู่กระรอกตัวนี้มันตกลงมาจากสายไฟบริเวณหน้าบ้าน
ก็เลยวิ่งไปดูพร้อมกับเรียกเพื่อนมาช่วยกระรอกตัวนี้
ตอนแรกเห็นว่ามันนอนแน่นิ่งไปแล้วนะคะ
เพื่อนที่ชื่อสิทธิชัยก็ช่วยปั๊มหัวใจ
อีกแรงหนึ่งก็คือช่วยเป่าปากกระรอกตัวนี้
ไปสักประมาณแปดนาทีกระรอกมันเริ่มมีชีวีกลับมา
มันเริ่มขยับตัวลืมตาฟื้นขึ้นมา
กับเพื่อนก็เลยเอามันมาใส่กรง
แล้วรอดูอาการสักประมาณสามสิบนาทีเห็นกระรอกน้อย
กลับมาแข็งแรงเป็นปกติก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เห็นไหมคะขนสีฟ้าขนสีเทาแบบนี้น่าเอ็นดูนะคะ

แล้วรู้สึกว่าประทับใจที่ได้ช่วยหนึ่งชีวิตเอาไว้ค่ะ